สุโขทัยครับทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งไปยิงชายคนหนึ่งเสียชีวิตนะฮะ
ก็ไปยิงเขาเสียชีวิตที่บ้านของหญิงที่เป็นแม่ม่ายคนหนึ่ง
สาเหตุก็คือไม่พอใจที่แม่ม่ายคนนี้ เคยพูดคุยคบหากับตัวเอง
แล้วก็ปันใจไปให้ชายอื่นค่ะก็เลยไปยิงผู้ชายคนนั้นเสียชีวิตเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นหน้าบ้านหลังหนึ่งที่สุโขทัยนะครับทุกผู้ชมครับ
นายบุญพร้อมภูเด่นตาอายุสี่สิบหกปีนะฮะ เสื้อยืดสีเหลืองที่นอนตรงนี้ครับ
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนเข้าที่ศีรษะแล้วก็กลางหลัง
ทั้งหมดเนี่ยหกรูนะฮะที่มีรูปืนรูกระสุนปืนนะฮะตรงนี้นะครับ
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปนะครับแล้วได้เบาะแสสำคัญจากนางทองพันธ์อายุสี่สิบเก้าปีนะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นแม่ม่าย แล้วก็กำลังคบหาดูใจกับนายบุญพร้อมที่เสียชีวิตอยู่
ซึ่งก็เป็นพ่อม่ายเหมือนกันเนี่ยฮะตามภาพแผนผังแบบเนี้ย ที่เราทำให้ท่านเห็นนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุคือในซ้อนลานพลอยอายุห้าสิบหกปีซึ่งก็เคยมาคบหาดูใจกับเธออยู่ประมาณสองปี
แต่ว่าในซ้อนเนี่ยเคยแอบมาคบหากับเธอใช้คำว่าแอบนะฮะเพราะว่าในซ้อนมีครอบครัวอยู่แล้วนะ
ทีนี้นางทองพันธ์ก็ไม่เอาดีกว่ามีครอบครัวอยู่แล้วก็เลยหันมาคบหากับนายบุญพร้อมได้ประมาณหนึ่งปี
มันก็เลยซ้อนซ้อนกันอยู่ หลังจากที่เกิดเหตุ นายซ้อนเนี่ยมายิงนายบุญพร้อมเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจก็ไปคุมตัวในซ้อนได้นะทีแรกก็ไปคุมตัวในฐานะผู้ต้องสงสัย
สอบไปเค้นสอบมาก็สารภาพบอกว่าไปยิงนายบุญพร้อมเสียชีวิตจริง
เนื่องจากหึงหวงนางทองพันธ์ ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
นี่ฮะแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง

อ่าก็มีรถกระบะของผู้ตายจอดอยู่นะฮะ
นางทองพันธ์บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธอกับนายบุญพร้อมไปเผาถ่านด้วยกันมา
เสร็จแล้วเธอก็กลับบ้านมาก่อนแล้วก็เรียกให้ในซ้อนคนก่อเหตุเนี่ยมาหาที่บ้าน
คืออยากจะให้มาประเมินราคาวัวตัวผู้ที่เธอเลี้ยงเอาไว้จะขายให้กับคนรับซื้อ
ซ้อนเนี่ยมาแต่ว่าสะพายปืนลูกซองยาวมาด้วยนะครับ
นายบุญพร้อม ตอนนั้นเนี่ย น่าจะรู้ว่านายซ้อนมาหาเธอที่บ้าน
ก็เลยขับรถกระบะกลับมาหาเธอที่บ้านอีกทีนึง
ระหว่างนั้นในซ้อนนะฮะ ผู้ต้องหาเนี่ยกำลังขึ้นคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่
กำลังจะกลับพอดีแม่มาเจอกันพอดีนะฮะ
ก็เห็นว่านายบุญพร้อมเนี่ยเหมือนกับจะก้มหยิบปืนในรถกระบะ
ในซ้อนก็เลยใช้ปืนลูกซองที่สะพายมาเนี่ยยิงใส่เข้าไปก่อน
ปรากฏว่านายบุญพร้อมถูกกระสุนปืนเข้าไปเนี่ย
มีอยู่หกรูนะฮะเสียชีวิตนะครับ
ส่วนในซ้อนก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
นางทองพันธ์บอกว่าเคยคบหากับนายซ้อนผู้ต้องหาจริง
แต่ในซ้อนมีครอบครัวแล้วแล้วก็ชอบหึงหวง
ก็เลยหันมาคบหากับผู้ตายซึ่งก็เป็นพ่อม่ายเหมือนกัน
อยากใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยกันสุดท้ายก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ยิงก่อนไงเขานั่งอยู่รถเขายิงเลย ปิดประตูรถปึ้งเขาก็ยิงพ่อพ่อพ่อ พ่อแล้วก็มือมือปิดตา
แล้วก็เลยบอกนอนรออยู่นี่นะ
วัดป่าเขาระเนียมนะฮะก็ได้เจอกับพี่ชายแล้วก็ภรรยาของผู้ตายนะครับ
ภรรยาของในซ้อนนะฮะที่เป็นผู้ต้องหาด้วยนะครับ
ที่เราไปเจอในวันนี้นะครับฝั่งของพี่ชายของผู้ตายเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุ
เขาขับรถมาจะกลับบ้านเห็นรถกระบะของน้องชายขับสวนทางกัน
ขับด้วยความเร็วเหมือนกำลังโมโหนะก็ยังแปลกใจอยู่ว่าไปไหนนะครับ
สุดท้าย พอ คลาดกับน้องชายไปเนี่ยก็มีนางทองพันธ์นี่แหละ
ขี่จักรยานยนต์มาบอกว่าน้องชายถูกยิงเสียชีวิต
ใช่รถน้องไหม วิ่งมาแบบ เหมือนเหมือน คนมีอารมณ์อะ
ง่ายก็รู้เนอะ ทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่น่าทำแบบนี้
คนเรามันคุยกันได้คุยกันได้ถ้าใครผิดใครขอโทษก็ได้ใช่ไหม
แต่ทำแบบนี้ผมเสียใจมากเลยผู้หญิงเขาก็อยากเป็นตัวของตัวเองเนี่ย
ให้ความร่วมมือเต็มที่เนาะ ชู้สาว อย่างนั้นนะครับ
ส่วนฝั่งของภรรยาในซ้อนผู้ต้องหานะครับบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ
ว่าสามีเนี่ยแอบไปคุยไปมีสัมพันธ์กับนางทองพันธ์นะ ไม่เคยมีพิรุธอะไรเลยแต่ละวันก็ไปทำงานเลี้ยงวัวค่ำๆก็กลับบ้าน
แต่ไม่รู้ว่าเนี่ยแอบไปสารสัมพันธ์กับนางทองพันธ์เขาไว้
วันที่เกิดเหตุเนี่ย สามีกลับมาบ้านมาถึงก็อาบน้ำกินข้าวปกติไม่มีพิรุธอะไรเลยจนเช้าวันรุ่งขึ้นตำรวจก็มา จับตัวที่บ้าน
แต่ไม่มีไม่มีไม่มีพิรุษสังเกตว่าจะมีผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีพิรุษเลย
ฉันก็ไม่รู้ด้วยฉันรู้ฉันก็ ยังว้าเลยฉันก็ต้องว้ามั่งเพราะนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
นอนบ้านอยู่บ้านทุกวันปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น จ้ะไม่มี ไม่มีพิรุธให้จับ
ตำรวจสพบ้านด่านลานหอยก็แจ้งข้อหาในซ้อนก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ
จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุโขทัยนะฮะก็ไปฝากขังเรียบร้อยแล้ววันนี้
ศพของนายพร้อมจะมีพิธีชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้นะครับ